เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์ที่แม่วัยแปดสิบเอามีดแทงคอลูกชาย
แต่ทีนี้ถามว่าไอ้สิ่งที่ต้องตามต่อหลังจากนี้คืออะไร
ตัวคุณแม่หรือว่าคุณยายวัยแปดสิบปีเนี่ย

หายตัวไปและอีกอย่างหนึ่งที่ไม่สบายใจคือจดหมาย
เนื้อความในจดหมายเนี่ยเขียนแล้วก็แบบเหมือนกับเว้น
แต่อ่านใจความดูแล้วเอ๊ะเหมือนกับเป็นจดหมายสั่งเสียอะไรบางอย่างหรือเปล่า

คือย้อนเหตุการณ์ไปหน่อยก่อนหน้า

อายุแปดสิบปีค่ะแกเมา
เมาแล้วถือมีดอยู่ในมือที่เราวงอยู่เหวี่ยงอยู่แกว่งอยู่เนี่ยค่ะ
เอามีดนั่นแหละแทงคอลูกชายคือในแหลม

วันนั้นน่ะ ยายค่ายแกบอกว่า
ลูกจะเข้ามาทำร้ายแม่ก่อนแม่ก็เลยต้องป้องกันตัว
แต่จริงแล้วนะเขาบอกว่า
ตัวยายแกจะมีพฤติกรรมทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวอยู่แล้ว

จนทำให้ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งที่ระยองเนี่ย

พยายามแล้วที่ยายแกเมา
ยายมาก่อเหตุทำร้ายคนในครอบครัวใช่ไหม
เลยจะพาตัวยายไปบำบัดไปเลิกเล่า
ที่สถาบันธัญรักษ์ที่ปฐุม

ที่ผ่านมาจะไปรับยายที่บ้าน
ปรากฏว่าพอไปถึงบ้านยายวันที่ สิบเก้า

คือบ้านเนี่ยหาไม่เท่าไหร่

เหมือนกับสิ่งที่ยายเขียนในจดหมายไว้

แล้วข้อความเท่าที่พอจะแกะอ่านได้เนี่ยนะคะ

คำว่าแม่ไปก่อนลูกเนี่ยแม่ทำผิดแล้ว

แม่ไปก่อนแม่ตายตามแต้นะ

เพราะว่าแม่ทำผิดไงคือแม่ก็ไปแทงลูก

แต่ว่าตัวลูกสาวบอกว่าจริงอะ
อยากให้แม่รักษาตัวนะ
อย่างน้อยหนูจะได้อยู่ใกล้แม่

ค่ะ เขาพูดกับพี่ว่าไงนะ แม่
ไม่อยากอยู่แม่ทำผิด

แม่ก็อยู่กับหนูนี่แหละยังไง

ว่าอย่างนี้ให้หายแล้ว
ก็กลับมาเหมือนเดิมเขาไม่ได้เอาแม่ไปทำอะไรหรอกแม่กลับ

ก็พูดแกอย่างนี้แกก็เปิดมุ้งเข้าไปนอนแล้วหนูก็ซักผ้าเสร็จหนูก็

ตัวยายค่ายไปอยู่บ้านหลานจริงที่แก่งหางแมวเนี่ย

ใช่ จะโอ้โหโล่งอกมากเลยนะ

ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ที่ตำบลชากบกเนี่ยนะคะ
ผู้ใหญ่ปรีชาได้รับแจ้ง
จากเมื่อกี้ลูกสาวยายค่ายเนี่ย

ยายไปอยู่กับญาติอยู่ที่
อำเภอมะขามที่จันทบุรีค่ะ

ปุ๊บผอศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งที่ระยอง

จะได้ช่วยเหลือตามกระบวนการที่วางแผนไว้
แต่ทีนี้ตอนที่แบบติดต่อไป

คือเจ้าหน้าที่รัฐทางผอศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง

ญาติบอกว่าไม่ต้องการความช่วยเหลือจากภาครัฐทุกกรณีเลย
ทีนี้เดี๋ยวต้องมีการประสานต่อว่า
หลังจากนี้ถึงแม้ว่าเบื้องต้น
ญาติจะบอกว่าขอไม่รับการช่วยเหลือ
แต่จะช่วยเหลือยายค่ายได้ยังไงคุณดูสิ
สภาพคุณยายน่ะอยู่แบบนี้ค่ะ

คุณยายก็อายุเยอะแล้วแปดสิบแล้วนะคะ